เอามาอีกแล้วแต่ว่าคราวนี้กล้องวงจรปิดจับภาพได้
เดี๋ยวไปดูจังหวะที่ผู้ชายคนนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์มา

เออคลิป นี้เราเคยนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันแล้วนะ นี่
ผู้ชายคนนี้มาจอดแล้วก็ปีน
ถูก แล้วก็มาคว้าชุดชั้นในไป

คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาขโมยชุดชั้นในเนี่ย

เขาไปเจอชุดชั้นในตกอยู่ใกล้กับราวตากผ้า

เมื่อเช้าก่อนออกจากบ้านฉันหนีบเอาไว้อย่างดี
ฉันตากไว้อย่างดีแล้วทำไมมันมาตกอยู่ตรงนี้
เปิดกล้องวงจรปิดดูเอาเห็นคลิปนี้

ไปเจอกับคุณสำริทพักดีแพงครับ
อยู่ที่บ้านกรดที่อายุทยาเนี่ยนะคะ

ขโมยชุดชั้นในของแฟนไปสามตัว
ก่อนแล้วก็ให้ฟังเสียงของคุณสำริทเขาแล้วนะใช่ค่ะบอกว่า

แล้วมาเจอภรรยาผมอยู่ที่บ้านคนเดียว

ทีนี้เขาไปแจ้งความไว้เรียบร้อย ไปแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้ว

วันนี้ตำรวจตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้นะ

เขาก็ลงพื้นที่จนรู้เลยว่าคนร้ายคือนายสุวิทย์
อยู่ที่บ้านกรดนี่แหละเป็นคนที่ตำบลเดียวกันอำเภอเดียวกันนี่แหละ
ไปจับกลุ่มตัวมาได้นายสุวิทย์ก็บอกว่าครับคุณตำรวจ
ผมเอาไปจริงชุดชั้นในห้าตัวแล้วก็เนี่ยใช้มอเตอร์ไซค์แบบในกล้องวงจรปิดนี่แหละ
มีของกลางเรียบร้อยเสร็จสับค่ะที่ตำรวจเอามาได้
ตัวนายสุวิทย์คนที่ขโมยเนี่ยนะเขาบอกว่าผมเอาไป
ผมก็จะเอาไปสำเร็จความไคร้นี่เห็นไหมมาเป็นพวงแบบนี้เลยค่ะ
แล้วเขาก็บอกด้วยวันนั้นผมเมาแล้วผมก็เสพยาบ้ามาด้วย
ก็เลยเกิดอารมณ์ชั่ววูบเอาฟังนายสุวิทย์ค่ะ
วันนั้นเป็นยังไง เมา มันเมาครับ ครับ

ใช่ใช่ครับ แล้วเอาไปทำอะไร

อ๋อกลับไปทำที่บ้าน

ขอโทษครับ มันไปด้วย
อยู่ที่ศรีธัญญาครับ อืม ครับ

ก็นี่แหละผมเมาครับวันนั้นก็คือเมาเหล้าด้วยเมายาด้วยนะคะ
ทีนี้แน่นอนตำรวจจับกลุ่มตัวได้เนี่ย
ก็ต้องแจ้งข้อหานะคะโดน
แจ้งข้อหารักทรัพย์นะคุณผู้ชม ซึ่งก็หลังจากเนี้ย ครับ
เดี๋ยวจะต้องส่งตัวนายสุวิทย์ให้กับพนักงานสอบสวน
เพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะครับ